พูดถึงเรื่องของยาเสพติดนะคะการกวาดล้าง
ถ้าจะใช้เฉพาะเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ
ก็ถือว่าจะต้องใช้กำลังเป็นจำนวนมาก
เพราะว่ามีการแพร่กระจายในหลายพื้นที่
ทำให้รัฐบาลนะคะอยากจะให้คนในชุมชนนั่นแหละ
ช่วยเป็นหูเป็นตานะคะเข้ามาให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ของภาครัฐนะคะ
จนเกิดโครงการบ้านสีขาวปลอดยาเสพติดขึ้น
เพื่อให้ตัวแทนจากชุมชนต่างนะคะ
เข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องนี้เฉพาะเขตนครบาน
ว่านครบานก็คือภายในกรุงเทพมหานครนะคะ
ตอนนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ชุมชน และตอนนี้ก็เริ่มปฏิบัติการแล้วด้ว

ว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทหารกับตำรวจครับ
มีการสนที่กำลังการไปตรวจค้นชุมชนย่านลาดพร้าว
หลังจากประชาชนมีการร้องเรียนเรื่องของยาเสพติดแพร่ระบาดครับ
สามารถจับผู้ต้องหาได้แปดคนรวมทั้งของกลางเป็นยาเสพติดครับ
ตำรวจนครบานโชคชัยนะครับชุดคอมมันโดกองปรับปราม
แล้วก็ทหารจากกองพันธหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์รวมกว่าเจ็ดสิบนายครับ
เมื่อช่วงเช้ามีการเปิดยุทธการจันทราศุกร์ร่มเย็นเข้าปิดล้อม
ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบเอ็ด จุดภายในชุมชนจันทราศุกร์ซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด
หลังได้รับแจ้งว่ามียาเสพติดแพร่ระบาดนะครับโดยชุมชนนี้เป็นชุมชนที่มีเส้นทางซับซ้อน
ทำให้ยากต่อการดำเนินการของตำรวจทองที่ ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้สามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ แปด ราย
พร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เม็ด ยาไอซ์ ยี่สิบเจ็ด กรัม เงินสด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์การเสพยาเสพติดจำนวนหนึ่งครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุนวัฒน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานก็กล่าวนะครับว่า
ตำรวจนครบานโชคชัยได้ตรวจสอบชุมชนในเขตรับผิดชอบ
ซึ่งครั้งนี้เป็นการปรีเอ็กซอเรย์พื้นที่ซ้ำ
เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ถูกจับกลุ่มจนครบถ้วน
และป้องกันไม่ให้ปัญหายาเสพติดกลับเข้ามาแพร่ระบาดในชุมชนอีก
นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางดังกล่าวครับ
หลังจากลงไปตรวจค้นจุดที่สองสามารถยึดยาเสพติดพร้อมกับควบคุมนายนิพนธ์พันแสงได้ในห้องพักครับ
ซึ่งผู้ต้องหาก็เพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดได้เพียงหนึ่งปีเท่านั้น จึงนำตัวไปสอบสวนขยายผล หลังตรวจพบยาไอซ์แบ่งใส่ถุงขนาดเล็กเพื่อเตรียมจำหน่าย
ขณะที่การสอบสวนนายนิพนธ์ยังคงให้การภาคเศษครับโดยยอมรับว่าเสพยาจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของยาเสพติดทั้งหมด
รวมถึงไม่ได้อาศัยในพื้นที่เพียงไปหาเพื่อนในบ้านหลังดังกล่าวเท่านั้นครับ